เอามาดูเหตุสลดนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดตรังค่ะ
คุณลุงท่านหนึ่งนะคะอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วปกติแล้ว
คุณลุงท่านนี้จะปั่นจักรยานออกกำลังกายในช่วงเช้าทุกวันเลยนะคะ
แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีหมอกลงจัด
ทำให้ช่วงที่คุณลุงจะกลับรถใกล้จะถึงบ้านแล้วนะ
อีกไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองมีรถเก๋งขับมา
แล้วพุ่งชนคุณลุงจนเสียชีวิต
นี่คือสภาพรถที่พุ่งชนคุณลุงจนเสียชีวิต
ศพของคุณลุงเนี่ยพุ่งทะลุกระจกด้านหลังรถนะ
เข้าไปอยู่ในห้องโดยสารเลย
คนที่เขาเห็นภาพเขาบอกโอ้โหเป็นภาพที่น่าสลดใจมาก
เพราะว่าบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุนิดเดียวเท่านั้นเองเนี่ยนะคะ

หลังจากรับแจ้งเหตุนะคะตำรวจสพย่านตาขาวจังหวัดตรัง
คือได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถเก๋งชนจักรยานและมีผู้เสียชีวิต
จุดนี้คือหน้าสวนพฤกษศาสตร์ภาคใต้ทุ่งค่ายนะคะ
รีบเข้าไปตรวจสอบพร้อมกู้ภัยค่ะ ที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากจุดที่กลับรถประมาณ ห้าสิบ เมตร
จุดนั้นมีชาวบ้านยืนดูเหตุการณ์จำนวนมากนะคะ
สภาพรถพังยับค่ะหลังคาหน้ารถยุบลงมากระจกด้านหน้ากระจกหลังแตก
ทราบชื่อคนขับค่ะ นางพัชรีจิระพิวัฒน์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นเจ้าหน้าที่สถาบันการเงินแห่งหนึ่งในสุราษฎร์ธานีนะคะ
ยืนรอให้การกับตำรวจสีหน้าเคร่งเครียดและจะเห็นว่าด้านข้างด้านขวาของรถออกไปอยู่กลางถนนนั้น
คือรถจักรยานยนต์ขออภัยค่ะรถจักรยานของผู้ตาย
สภาพแบบบิดดูไม่ออกเลยว่าเป็นจักรยานห่างไปอีกเล็กน้อย
แล้วก็พบร่างผู้เสียชีวิตบนกระจกรถด้านหลัง
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตนายบำรุงโพธารารัฐอายุเจ็ดสิบหกปี
สวมชุดนักปั่นจักรยานนอนหงายเท้าพาดอยู่ที่บนท้ายรถ
ติดกับกระจกด้านหลังที่แตกละเอียด
ศีรษะมุดเข้าไปภายในห้องโดยสาร
แล้วก็มีบาดแผลชะกันหลายจุดทั่วร่างกายนะคะ
เจ้าหน้าที่นำร่างไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
ที่โรงพยาบาลย่านตาขาวค่ะ
สอบถามนายคณิตฉิมฉ่ำอายุ หกสิบห้า ปี เป็นญาติของคุณตาที่เสียชีวิต
เล่าว่าปกติผู้เสียชีวิตปั่นจักรยานออกกำลังกายเป็นประจำทุกเช้าค่ะ
ตอนเกิดเหตุน่าจะกำลังจะกลับรถเพื่อที่จะกลับไปบ้าน
ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
แต่ไม่น่าจะเห็นรถที่กำลังขับมาเพราะว่าช่วงเช้ามีหมอกลงนะคะ

ชื่อว่านายคารมชูทวีอายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นประธานชุมชนคลองด่านช้างค่ะ
เล่าว่าจากการที่ได้สอบถามคนขับรถเก๋ง
คนขับรถเก่งเขาบอกว่าขณะที่กำลังขับรถ
หน้าสวนพฤกษศาสตร์ภาคใต้จุดนี้
เห็นคนปั่นจักรยานเลี้ยวกับรถแบบกระทันหันในระยะกระชั้นชิด
อีกทั้งจุดดังกล่าวในช่วงเช้ามืด
หมอกค่อนข้างหนาทำให้ทัศนวิสัยไม่ค่อยดี
จึงน่าจะเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ

ผมสอบถามจากคนขับรถเก๋งนะครับเขาบอกว่าพอเขาขับมาถึง
บริเวณหน้าต้นเรือราชเห็นคุณแก่ๆที่รถ ปั่นจักรยานแล้วก็
ก็เลยมีอยู่ในระยะใกล้ชิด ก็เลยทำให้เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้น ผมเองก็เพิ่งได้รับได้พอดี พอดีมีความสัมพันธ์กับแกแล้ว
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนนะคะจะเชิญตัวผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

แล้วก็จะดูภาพกล้องวงจรปิดในจุดใกล้เคียง
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ช่วงนี้สภาพอากาศนะคะคือเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาว
ทำให้ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นอาจจะมีหมอกลงได้
เพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวังกันด้วยค่ะ